รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ๑๓ปีควรได้รับคำแนะนำ

รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ๑๓ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนุนโดยโพธาไลน์เลเชอร์พาร์ค
สนับ
สนุนโดยโพธาลัยเลเชอร์พาร์ค
ในบางคนอาจจะมองว่าเราเป็นคู่แข่ง แต่ในบางคนก็อาจจะไม่ได้ม

สามารถไปเดาใจใครได้หรอกค่ะเราก็เป็นตัวของเรา

ทำให้เต็มที่ดีกว่า ก็ฝากถึงคู่แข่งทุกคนนะคะ

ยาบาลคนนี้นะคะ ได้มงกุฎแน่นอน อ่าเป็นการแข่งขันก็
จริงแต่แบบว่าอะไรที่เราช่วยเหลือ
กันได้ อะไรที่เราพอจะเกื้อกูลกันได้แล้วก็น่า

ทำให้เต็มที่แล้วกันนะคะ คือใครดีใครก็ได้ค่ะ หนูว่า

ถ้าสมมติหนูทำอย่างเงี้ยหนูว่าเออหนูเต็มที่แล้วอืมหนูอาจจะทำ

ไม่สนใจเขาแล้วอะ แสดงตัวตนที่ชัดเจน ออกมาให้เห็น
เลย ฉันจะได้จัด
การถือได้ถูกต้อง โอเค เจอกัน สวัสดีครับผม

Reality นี่คือเวทีที่จะมอบโอกาสให้กับสาวงาม

ฝันของพวกเธอจนเป็นจริง วันนี้ถือว่าเป็นวัน

ครับ เพราะว่าเราจะคัดเลือกเหลือ สิบสี่ สาวงามสุดท้ายเข้า

คอยกำลังจะมาถึง นั่นคือวินาทีที่คุณพี

ประกาศรายชื่อผู้ผ่านเข้ารอบ สิบสี่ คน แต่ก่อนที่เราจะได้ฟังผลอย่างเป็นทาง

ทางของทั้ง สี่สิบ คนกันดีกว่าค่ะ
สาวจากหลากหลายที่มาเหล่านี้ต่างมุ่งมั่นเพื่อสิ่งเดียวกัน นั่นคือ
ในบรรดาเวทีการประกวดนางงามระดับโลก
ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่เวทีการประกวดนางงามที่ยิ่งใหญ่และได้รับความนิยมอย่างสูง
และประเทศญี่ปุ่น จัดต่อเนื่องทุกปีมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน
สำหรับประเทศไทยเริ่มส่งตัวแทนเข้าประกวดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบันมีตัวแทนสาวไทยเข้าร่วมประกวดเวทีนี้แล้วถึง สามสิบเก้า คน
แล้วบอกว่ามีสาวงามกว่า หนึ่งพัน ชีวิตสมัครเข้ามา
และนี่คือ สี่สิบ สาวงามที่ยืนอยู่

นี่คือ สี่สิบ สาวงามที่คณะกรรมการเลือกแล้วว่ามีความสวยและมีคุณสมบัติพร้อม
แต่ถึงเวลาแล้วล่ะครับ เพราะในมือของ พี เค ตอนนี้
มี สิบสี่ รายชื่อที่จะเข้าสู่รอบต่อไป
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว คณะกรรมการพร้อมแล้ว
ผมขอประกาศรายชื่อแรกครับ
และสำหรับสาวงามคนแรกที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ได้แก่
หมายเลข ห้าสิบเก้า นางสาวชวัญญาถนอมวงศ์ครับ
และลำดับต่อไปนะครับที่จะเข้าสู่ สิบสี่ คนสุดท้าย ได้แก่หมายเลข
ครับ นางสาวพัทยาพงไทย

และสาวงามท่านต่อไปนะครับ ที่เข้าสู่รอบ สิบสี่ คนสุดท้ายของเราได้แก่

ครับนางสาวฟองพิกุลทองลิ้มครับ
สาวท่านต่อไปนะครับที่จะขึ้นมาอยู่บนเวทีด้วยกันได้แก่หมายเลข
ครับ นางสาวอุรชาพัฒน์เดชาเบญจานนท์ครับ
สาวงามท่านต่อไปนะครับ ที่จะขึ้นมาอยู่ด้วยกันบนเวที ได้แก่หมายเลข

ครับนางสาวปริชาติบุญยืน

ครับ นางสาวกมลทัศ

ปัตภีครับ

ครับ นางสาวณัฐ

ครับ สาวงามท่านที่ แปด

ครับ นางสาวกันทิชาวิริ
สาวท่านที่เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า
ครับนางสาวภัทรศร

ออก สาวสวยท่านที่สิบ
สามสามแปด

น้องพลอยครับ

หนึ่ง สาม ห้า

น้องฟาหลี พี เค

สามห้า นางสาวกัญญาพักอิน

ผลครับ และสาวงามท่าน
๓๓๐ครับนางสาวปริชาธิบุญยืน
๓๓๐ครับนางสาวปริชาธิบุญยืน

ครับ เอาละครับบนเว

ครับ และสาวงามท่านสุด

ข้อผิดพลาดค่ะ ก็รู้สึก

ทุกคนกรรมการทุกท่านก็คิดและ

แล้วเราทำเพื่อประเทศอยู่

ความยาวไม่เกิน สาม นาที เดินแบบชุดราตรีในแบบ
คุณ ประกอบเพลงประจำกองประกวด Miss

มิส อินเตอร์ สองพันสิบหก แอท จีเมล ดอท คอม
ยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุดจำนวน ยี่สิบ คลิป และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว